โจ๊กหวานเจี๊ยบนี่ผมจะเปลี่ยนชื่อให้บิ๊กโจ๊กแล้วนะ

อัคนีก็พระเพลิงไง

ต้องแข็งแกร่งแต่ท่านแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ

เงินที่เขาบอกว่าโอนมา
กับเงินที่ท่านสุรเชษฐ์

เงินแค่สามล้านกับเงินเป็นสิบสิบล้าน

คือเกินไม่เกินไม่รู้แต่ในตาผม

ไม่ควรไม่ควรกระทำกับท่านแบบนี้
คุณเอาคอมมานโดไปจับตำรวจเนี่ยนะ

คือทนายที่ไปยื่นคำร้อง

แล้วก็เราตั้งทีมงานขึ้นมานะครับ

นักข่าวประชาชนทั้งประเทศเนี่ย
สนใจให้ความ

เราก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏต่อสาธารณชน

องค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย

เคยอยู่กับ

ในฐานะที่เป็นทนายของ

ก็ประเด็นที่เขากล่าวหาว่า

คุยกันแล้วครับว่าแยกส่วนของท่านสุรเชษฐ์ก็ส่วนหนึ่ง

แล้วก็เราก็อยากจะเตือนนะ
เตือนเตือนไอ้คนที่ออกมาเผยแพร่เนี่ย

มันจะผิดพรบข้อมูลส่วนบุคคล

ความลับราชการมาเปิดเผยเนี่ย

ที่เอาข้อมูลมาให้คนนู้นคนนี้
เปิดเผยเนี่ยระมัดระวังด้วย

เรารู้ครับไม่ใช่เราไม่รู้ แต่ที่ท่านเนี่ยไม่อยากจะไปตอแยเนี่ย ท่านสุรเช

ทำคดีต้องชัวร์
นันตชัยทำคดีไหนที่ไม่ชัวร์

รับทำคดีใครต้องดูข้อเท็จจริง
ข้อกฎหมายชัดเจนแล้ว

เราจะตั้งวอลูมขึ้นมาคือว่า

ใครออกเอกสารมาเปิดเผย

ท่านสุรเชษฐ์เราเอาหมดครับ

ทั้งแปดคนนี่มีความหนักใจอะไรเป็นพิเศษไหม

เท่าแต่ว่าเมื่อคืนคุยกันในเรื่องของ สโคปของงานข้อ
ผมก็ดูว่ามันไปได้นะครับก็เลยก็เลยรับทำกับท่าน
ช่องต่อสู้ได้ใช่ไหมได้ครับคืออยากจะบอกง่ายๆครับ
การทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะที่ผมเป็นทนายท่านเสรีมาก่อนเนี่ยครับ
งบประมาณของสตชเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะครับ มันน้อยมาก
แต่เวลาลูกน้องออกไปทำงานเนี่ย ก็ต้องควักตังค์เอง
ใช่ไหมครับควักตังค์เองแล้วควักตังค์เยอะด้วย
ในกรณีควักตังค์เยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น
เงินที่เขาบอกว่าโอนมา กับเงินที่ท่านสุรเชษฐ์เอ่อ
ท่านจ่ายไปเนี่ยมันไม่ balance กันไง เงินแค่สามล้าน
กับเงินเป็นสิบสิบล้านที่ท่านจ่ายให้ลูกน้องเนี่ย
คุณว่ามัน balance กันเหรอครับ มันสมเหตุสมผลไหมล่ะ
คุณก็เอาแค่ เงินโอนเข้าบัญชี
รักษาพยาบาลแม่ โอนเข้าบัญชีเอ่อ
จ่ายค่าโทรศัพท์แค่นี้นะ ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
จะเอาเรื่องแค่นี้เนี่ย มาทำมามามามามาเรียกปลาตายน้ำตื้นเหรอ?
เป็นไปได้เหรอ แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับ
เส้นทางการเงินสืบสวนเส้นทางการเงินมาโดยตลอดนะครับ
เขาจะมาประตายน้ำตื้นกับไอ้เงินไม่กี่หมื่นบาทเนี่ยนะ
ท่านคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหมเอ้าอย่างลูกน้องลูกน้องของท่านเนี่ย
ลูกน้องลูกน้องเป็นอะไร และท่านลูกน้องชั่ว ท่านจะต้องชั่วด้วยเหรอครับ
มันไม่ใช่ไง บางทีนี่เรื่องส่วนตัวของลูกน้องเนี่ย
เขาก็ไม่ได้มาบอกลูกพี่ถูกไหมครับไม่ได้มาบอกนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่า
คนใกล้ชิดเป็นแล้วลูกพี่ต้องเป็นเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นการให้สัมภาษณ์
การออกสื่อเนี่ยระวังด้วยนะ ต่อไปนี้ต้องระวัง
ท่านโอนเงินไปเอาเอานำเงินให้ลูกน้องไปโอนให้ จะมีเส้นทางการเงินไปพัวพันกับสิ่งนี้ ตรงนี้จะแก้แก้ ข้อกล่าวหาไอ้ไอ้ปมตรงนี้ ปมปมไหนครับ
เส้นทางการเงินผมผมทราบหมดแล้วครับแต่ว่าตอนนี้เราเปิดเผยไม่ได้
เพราะว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแล้วครับเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนแล้วครับ
แล้วผมก็บอกกับท่านสุรเชษฐ์แล้วว่า เรื่องนี้เนี่ยไม่ให้ท่านพูดแล้ว ผมพูดเอง
อย่างหนึ่งเนี่ยไม่มีไม่คือเมื่อก่อนไม่เห็นมีจะต้องออกมาให้สัมภาษณ์เลย
ก็ไปสู้กันในศาลนู่น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเราแก้ไขได้หมด
ถ้าสู้ในศาลแค่อ้างว่าลูกน้องออกมาเป็นเป็นการกล่าวอ้างลอยลอย ก็ผมบอกแล้วไง
เขาไม่ได้เขาไม่ได้สารพยานหลักฐานในศาลในหน้าโซเชียลเนี่ยเขาไม่ได้เอามาพิจารณา
เขาพิจารณาพยานที่มันเกิดขึ้นจริงๆ คุณมีอะไรผมถามว่าคุณมีเอกสารอยู่ในมือ
คุณออกมาแฉให้สื่อมวลชนให้สาธารณชนทราบ คุณออกมาได้ยังไง เป็นความลับราชการคุณออกมาได้ยังไง
ผมถามสิ คนธรรมดาไม่มีทางหรอก ยิ่งความลับในเชิงในของธนาคาร ความลับของลูกค้า ของธนาคารต่างๆ ที่ออกมาเผยแพร่นี่นะครับ
ดีไม่ดีคุณระวังนะครับธนาคารจะโดน ข้อหานำความลับมาเปิดเผยนะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะ ผมจะบอกให้
การที่คุณมาร้องแรกแหกกระเชอเนี่ยว่าเอ้ยโอนไปคนนั้นโอนไปคนนี้บัญชีนั้นบัญชีนี้ผมถามว่าคุณรู้ได้ไง
ถ้าหน่วยราชการไม่นำมาเปิดเผยเอง และใครจะนำมาเปิดเผย แต่พวกคุณไม่กล้าเองไง พวกคุณก็ผ่านคนอื่นไง แสดงว่าการขอเลขบัญชีอะไรก็แล้ว
มันไม่ได้ คุณไปขอหมายดิ ลองคุณขอหมายผิดไปตัวหนึ่งเนี่ยศาลจะ ธนาคารเขาไม่ให้คุณนะ
คุณผิดสมมติมีเลขเก้าคุณตอบเลขแปดเนี่ยคุณไปขอธนาคารตีกลับบอกว่าเลขไม่ตรง ไม่ให้
คุณก็ต้องไปหามาใหม่ แต่นี่ไม่ใช่คุณเอาเลขบัญชีเป๊ะเงินเป๊ะ ผู้เป็นเจ้าของบัญชีเป๊ะอย่างนี้
แสดงว่าคุณรู้ในเรื่องของความลับเรียบร้อยแล้วนะครับ
การขอหมายค้นเนี่ย
รู้ ตำรวจบอกว่าไม่รู้เนี่ย ผมมองดูแล้วมันก็ตลกนะ
คุณมีหน้าที่สืบสวนสอบสวนนะ คุณมีอำนาจตามกฎหมาย
เมื่อมีคุณอำนาจตามกฎหมายเนี่ยคุณไม่สืบสวนก่อนแล้ว
และการที่คุณเอาคอมมานโดมาเนี่ยโอ้ ยังกับไปจับผู้ร้ายมาหาโจร
ไม่เกินหรอกคือเกินไม่เกินไม่รู้แต่ในตาผมผมว่าไม่ควร
ไม่ควรไม่ควรกระทำกับท่านแบบนี้

คุณเอาคอมมานโดไปจับตำรวจเนี่ยนะ เขาหนีเหรอ เขาไม่ได้หนีนี่
และเป็นผู้บังคับบัญชาพวกคุณด้วย ผมว่านักข่าวทุกคนนะฮะ
รู้ ประชาชนรู้ไม่ใช่ไม่รู้ นะครับ
อย่ามาพูดว่าเอ้ยมันเป็น เอ่อ เรื่องจริง เกิดตอนนี้พอดี ครับ
อยู่เนี่ยคุณไปค้นบ้านท่านเนี่ย
คุณไม่รู้เหรอเป็นผู้ผู้ใต้บังคับบัญชา
คุณไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใคร มันเป็นไปได้เลยครับ
แล้วคุณเป็นตำรวจภาษาอะไร ผมถามดิ
คุณเป็นตำรวจภาษาอะไรสืบสวนสอบสวนไม่รู้เหรอ

อย่างท่านเสรีพูดเนี่ยท่านก็บอกว่า
ท่านไม่เคยเห็นเหตุการณ์พฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
แต่พอจะมีการแต่งตั้ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รู้สึกจะเป็นวันนี้เนี่ยกลับเกิดเหตุการณ์
ผมใช้คำว่า discredit นะครับ discredit
และอยากจะบอกนะครับอยากจะปรามอยากจะเตือนด้วย
คือต่อไปนี้เนี่ย ทีมทนายเราจะจับตาทุกฝีก้าวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือเป็นใครก็ตาม
มองผมด้วย ให้มอง
คิดเห็นยังไงเรื่องนี้คือณวันนี้เนี่ย
เรื่องเก่าเนี่ย ของท่านสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย
ผมไม่เกี่ยว แต่เรื่องนี้เนี่ย
ผมดูแล้วว่าท่านน่าจะถูกรังแก
เพราะฉะนั้น เราต้องทำความจริงให้ปรากฏแก่สาธารณชน
เพราะณวันนี้ท่านเป็นบุคคลสาธารณะ
ท่านเป็นบุคคล ที่ประชาชนเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังอึมครึมอยู่อย่างนี้ฮะ
ชื่อเสียงเกียรติยศที่เราสร้างมาทั้งหมดเนี่ยป่นปี้หมด
เพราะฉะนั้นผมในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยครับ
เราก็เป็นเหรียญสองด้านนะ
เราเป็นได้ทั้งโจทย์และจำเลย
ใครมาให้ผมว่าความมาจ้างเราเราก็ต้องรับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะต้องรับแค่ผู้เสียหายอย่างเดียวไม่ใช่

เป็นผู้ที่กระทำความผิดด้วยนะครับ
แต่ว่าหน้าที่ของทนายความเนี่ยก็คือ
ทำความจริงให้ปรากฏต่อศาลต่อสาธารณชนนะครับ